ยังเอาใจทาสแมวกันอยู่ครับ
แม่ค้าคนนี้เปิดร้านขายอยู่ที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทรา
ปรากฏมีของให้โชคมาถึงร้านเลยครับ
แต่หลงความน่ารักของแมวจนลืมนับจำนวนตัวมันนะ

เหมือนว่าแม่มันเนี่ยน่าจะมาแอบคลอดทิ้งไว้ที่หน้าร้านขายกระเป๋าในตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราครับ
โอ้ลายสีเทาน่ารักเลยนอนขดอยู่ในห่อผ้า
เจ้าของเปิดมาดูดีใจด้วยฮะ
เจ้าของก็ดีใจเพราะว่าเจ้าของเนี่ยรักแมวอยู่แล้ว
ใครเป็นธาตุแมวบ้างมารับไปเลี้ยงบ้างนะ
นี่และที่ไม่ควรพลาดก็คือตัวเลขนี่แหละครับ
บางคนบอกห้าสี่ทำไมห้าสี่ล่ะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นแมวคลอดเนี่ยมันถือว่าเป็นเลข
บางคนบอกว่าสี่หนึ่งเพราะลูกแมวเนี่ยสี่ตัวแม่แมวอีกหนึ่งตัว
บางคนถามถึงเลขที่ร้านครับ แต่เจ้าของคลิปมาตอบกลับว่า
ร้านเฮียเนี่ยมีสี่ล็อกเออมีสี่ล็อกก็เลยไม่รู้จะเลือกเลข
ล็อกไหนดีฮะก็มีสีนะสีเยอะหน่อย
จำนวนแมวที่อ่านข่าวมานี่สีเยอะนะ